มาดูคดีน้องฟอสน้องสปายกันก่อนค่ะที่ถูกยิงจนเสียชีวิตนะคะ
ที่จอดรถเขาชีจันทร์ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีแล้วก็คนร้าย
ต้องใช้คำว่ากระหน่ำยิงเพราะว่าที่จุดเกิดเหตุเนี่ยพบปลอกกระสุนปืนถึงเจ็ดปลอกด้วยกัน
แล้วก็ถูกยิงกันไปหลายจุดจนเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ความคืบหน้าก็มีต่อเนื่องตามลำดับนะคะมาจนถึงตอนนี้เนี่ย
จับผู้ต้องหาได้แล้วสามคนนะคะนายสายันคนนี้ทำหน้าที่ชี้เป้า
ถูกจับคนแรกเลยนะคะในบอลคนขับรถของเสียอ้วน
ป๊อปปี้คนขับรถคุ้มกันตอนนี้ยังต้องตามตัวเสียอ้วน
ที่คาดว่าเป็นคนลั่นไก่ยิงแล้วก็คาดว่ายังมีลูกน้องของเสียอ้วน
ที่หลบหนีอยู่ด้วยตอนนี้ตำรวจบอกว่าอาจจะมีการออก
หมายจับเพิ่มอีกสองหมายจับด้วยกัน รวมแล้วผู้ต้องหาเนี่ย
มีทั้งหมดหกคน นะฮะเดี๋ยวเราจะไล่เรียงให้นะครับใช่ค่ะ นะคะ
เอาเป็นว่าตอนนี้จับได้แล้วสาม ใช่ค่ะมาดูกรณีนายป๊อปปี้กันก่อนค่ะ
ชุดสืบสวนจังหวัดชนบุรีค่ะรวมถึงชุดสืบสวนสพนาจอมเทียนนะคะ
นำตัวนายจิรษักอุไนบันหรือป๊อปปี้นะคะคนนี้อายุยี่สิบสี่ปี
เป็นลูกน้องคนสนิทของเสียอ้วนนายปัญญายิ่งดังค่ะ
ซึ่งก็เป็นผู้ต้องหานะคะฆ่าน้องฟอสน้องสปายนางสาวปวีนานาเมืองรัก
น้องสปายอายุยี่สิบนายอนันตชัยจริตรำน้องฟอสก็อายุยี่สิบเหมือนกันนะคะ
เสียชีวิตที่ลานจอดรถเขาชีจันทร์ชนบุรี
ก็นำตัวจากสพนาจอมเทียนไปฝากขังที่สพเมืองพัทยา
แยกขังกับผู้ต้องหาอีกคนนึงนะคะแยกขังกับบอลนายเกียรติศักดิ์สุรางแสง
มีบุญอายุสามสิบห้าปีคนขับรถเสียอ้วนที่ถูกจับกลุ่มไปก่อนหน้านี้

กังวลเรื่องของความปลอดภัยก็เลยเข้ามอบตัวดีกว่า
ที่นายป๊อปปี้ใช้ก่อเหตุมาให้เจ้าหน้าที่วิทยาการจังหวัดชนบุรีตรวจสอบด้วยค่ะ
เบื้องต้นคำให้การของนายป๊อปปี้
ก็นายป๊อปปี้บอกว่ายอมรับว่าเดินทางไปด้วยกันกับเสียอ้วนจริง
แต่ปฏิเสธว่าไม่รู้เห็นนะเกี่ยวกับเรื่องของการยิงเนี่ย
ตำรวจบอกว่าให้การไม่ค่อยเป็นประโยชน์กับรูปคดีเท่าไหร่

คือแค่ยอมรับว่า ไปด้วย กันแค่นั้นแหละที่เหลือคือแทบไม่ได้บอกอะไรเลย ยอมรับว่า ไป
ใช่ตำรวจก็เลยบอกมันไม่ได้ประโยชน์ในรูปคดีนะคะ
แต่ตำรวจเขาบอกว่าจากการสืบสวนเนี่ยค่ะ
นายป๊อปปี้เช่ารถคันนี้ มาจากเต็นท์รถที่พัทยา
แล้วก็ทำหน้าที่คอยขับรถคุ้มกันทีมของเสียอ้วน
คอยขับรถตามประกบรถของผู้ตายตลอดเวลาก่อนจะลงมือก่อเหตุด้วย
เนี่ยตำรวจบอกแบบนี้แล้วจะอ้างว่าไม่รู้เห็นได้อย่างไรนะคะ

ข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
ร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน
พกพาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ

ป๊อปปี้ก็เป็นกลุ่มแรกที่ถูกออกหมายจับตอนแรกสามหมายจับอะค่ะ
ก็ไปมอบตัวที่ภูเก็ตเมื่อวานนี้นะคะ
พลตำรวจรีนันทชาติสุพมงคลผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี
ก็เลยสรุปแบบนี้นะคะว่าตอนนี้
ตำรวจควบคุมตัวผู้ต้องหาในคดีนี้ได้สามคน
คนแรกคือนายสายันศรีศุกร์ทำหน้าที่ชี้เป้า
คนนี้ควบคุมตัวได้ตั้งแต่แรกเลย
วันแรกที่มีการออกหมายจับเลยนะคะ

ในบอลคนขับรถของเสียอ้วนนะคะ
ที่ขับรถกระบะไปแล้วก็ไปตกข้างทาง

จับได้ที่บ้านแม่หลบไปอยู่บ้านแม่ที่สะแก้วนะคะ
คนที่สามที่ควบคุมตัวได้ก็คือนายป๊อปปี้
ป๊อปปี้อ้างว่าแค่ขับรถให้ไม่รู้ไม่เห็น
แต่ตำรวจบอกว่านายป๊อปปี้มีหน้าที่ขับรถคุ้มกันเนี่ยค่ะ
แล้วก็ยังเหลือเสียอ้วนตอนนี้ยังตามตัวอยู่
แล้วก็ยังเหลือลูกน้องของเสียอ้วนอีก
คาดว่าจะไปด้วยกันหนีไปด้วยกันเนี่ยนะคะ
ตอนนี้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ผลัดกันทำงานแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอย่างต่อเนื่อง
เพื่อเร่งติดตามจับกลุ่มตัวให้ได้
ส่วนเสียอ้วนยังอยู่บ้านเราหรือหนีไปประเทศเพื่อนบ้านแล้วหรือยังเนี่ย

ตำรวจยังไม่ฟันทงนะคะว่าอยู่ประเทศเพื่อนบ้านแล้วหรือยัง
แต่ตำรวจยืนยันว่าจะทำงานอย่างเต็มที่
ถ้าคนร้ายขัดขืนต่อสู้เจ้าหน้าที่ก็บอกเลยว่าเจ้าหน้าที่ก็จำเป็นต้องป้องกันตัวนะ นะคะ อืม
คือตอนนี้เราก็ต้องติดตามตัวในอ้วนนะครับ
คือเสี่ยอ้วน แล้วก็ตัวเพื่อนเขาอีกคนหนึ่งซึ่งหลบหนีไป
ณเวลานี้เรามีผู้ต้องหาทั้งหมดสามคนครับ
สามคนที่ นายสายันนะครับ นายบอลและอีกคนหนึ่งจำชื่อไม่ได้เขามอบตัว
เนี่ยค่ะผู้บังคับการตำรวจ ภูธรจังหวัด ชลบุรี ก็เลยบอกว่าตอนนี้เราก็ต้องติดตามตัวนะครับ
คดีนี้เนี่ยนะคะจะต้องยึดทรัพย์สินของเสียอ้วนหรือเปล่า
ก็ต้องพิจารณาก่อนว่าเข้าข่ายตามกฎหมายที่ต้องยึดทรัพย์ไหม
เพราะทุกขั้นตอนต้องพิจารณาไปตามหลักฐานนะคะ
ส่วนเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างผู้ตายทั้งสองก็คือฟอสกับสปายเนี่ย
ตำรวจบอกว่าไม่นำมาเป็นประเด็นนะคะ คือที่บอกว่าตอนแรกเป็นคู่รักกัน ครับ
แต่ว่าทางครอบครัวบอกว่าเป็นเพื่อนสนิทกันเพราะว่าน้องฟอสเป็นผู้ชายที่มีจิตใจเป็นผู้หญิง
จริงแล้วเขาเป็นเพื่อนรักกันเนี่ยประเด็นต่างเหล่านี้มันเป็นความสัมพันธ์กันระหว่างผู้ตายทั้งสองคน
มันไม่มาเกี่ยวกับเรื่องของสำนวนคดีอะค่ะซึ่งก็ทางตำรวจบอกว่าอยากจะให้เห็นใจทางครอบครัวของผู้ที่สูญเสียด้วย นะคะอืม
เพราะวันนี้ก็เริ่มมีการเปิดเผยข้อมูลผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์นะบอกว่าเพื่อน
เพื่อนเขาก็บอกว่าคือก็ใช่แหละว่าฟอสเนี่ยเป็นผู้ชายที่อาจจะมีจิตใจที่ไม่ได้ชอบผู้หญิง
มีงานมีกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่แต่เพื่อนที่เขาอยู่ที่ภูเก็ตที่เคยเห็นฟอสกับสปายเนี่ย
เขาบอกว่าฟอสเนี่ยรักสปายคือเป็นความรักในอีกรูปแบบหนึ่ง
ฟอสรักสปายสปายเป็นผู้หญิงคนเดียวที่ฟอร์สรักประมาณอย่างนั้น
ก็เรียนด้วยกันมาตั้งแต่มัธยมตั้งแต่อยู่โรงเรียนประจำมาด้วยกัน
ไปทำงานก็ทำงานที่เดียวกันที่ภูเก็ตเนี่ยค่ะ
ย้ายไปไปอยู่นครปฐมก็ไปด้วยกัน

คือเพื่อนเขาพยายามให้ข้อมูลเพื่อที่จะเป็นการตอบคำถามว่า
ทำไมเสียอ้วนถึงต้องหึงฟอส
เพราะแม้ว่าฟอร์สทางบ้านจะบอกว่า
เป็นผู้ชายที่มีจิตใจที่ไม่ได้ชอบผู้ชายเนี่ย
แต่เขามีผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาเหมือนกับว่าเขา
ใกล้ชิดแล้วก็เขาก็รักอยู่ของเขาอยู่เขาคนเดียว

คุณก็ไปฆ่าเขาไม่ได้
ถึงขั้นวางแผนแล้วมาบงการฆ่าแล้วตามไปฆ่าเนี่ยนะครับ
วันนี้เรื่องของนายจิรษักอุไนบัน
หรือว่าป๊อปปี้ที่ควบคุมตัวได้แล้วก็ดำเนินคดีเนี่ยนะครับ
สพเมืองพัทยาวันนี้ควบคุมตัวจากห้องสืบสวนนะครับ
ไปที่สพนาจอมเทียนนะฮะ
คือความจริงมีข่าวว่าจะพาไปทำแผน
แต่ท่านภูมิกับการสพนาจอมเทียนเจ้าของท้องที่
วันนี้ต้องไปสอบสวนนายสายันผู้ต้องหาคนแรก

ก็เลยพานายป๊อปปี้ไปชี้จุดไม่ทันนะครับ
แต่ท่านภูมิกับการสพนาจอมเทียนบอกว่า
ว่าพรุ่งนี้น่าจะมีการพาไปชี้จุดต่างได้นะครับ
จุดที่คาดว่าจะพาไปชี้จุดก่อเหตุในวันพรุ่งนี้นะครับ
ก็จะมีสนามบินอุตภัวนะฮะ
เพราะว่านายป๊อปปี้นี่เขานั่งเครื่องบินมานะครับ
มีบ้านเช่าแถวนาเกลือ
ซึ่งเสียอ้วนมาพักเพื่อรอวันที่จะไปเจอน้องสปายนะครับ
มีร้านเช่ารถที่พัทยาใต้ที่ไปเช่ารถยาริสสีขาว
สถานที่ท่องเที่ยวต่างที่ผู้ตายเดินทางไป
รถยนต์ยาริสที่นายจิรศักดิ์เป็นคนขับประกบรถซีอาวี
ซึ่งเป็นรถเช่าจากพัทยาใต้ตอนนี้นำมาไว้ที่สพนาจอมเทียนแล้วนะครับ
แล้วก็เอาไปตรวจพิสูจน์ลายนิ้วมือแฝงแล้วก็ดีเอ็นเอต่างนะครับ
จะได้ดูว่ามีผู้ต้องหากี่คนอะไรยังไงบ้าง
สำหรับพฤติการของนายจิรษักอุไนบันหรือว่านายป๊อปปี้ที่ร่วมก่อเหตุในครั้งนี้
ตามรายงานข่าวบอกว่านายจิรศักดิ์ขึ้นเครื่องบินมาจากจังหวัดภูเก็ตมาพร้อมกับเสียอ้วน
ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม แล้วก็มาลงที่สนามบินอุตภัวจังหวัดชนบุรี
ตอนห้าโมงเย็น จากนั้นนายเกียรติศักดิ์หรือนายบอล
เมื่อรับเสียอ้วนแล้วนายจิรศักดิ์ กับเสียอ้วน
ที่นายบอลมารับเนี่ยก็พากันไปที่พักซึ่งเป็นบ้านเช่าย่านนาเกลือเพื่อวางแผนก่อเหตุ
ซึ่งเป็นวันลงมือก่อเหตุก็มาเช่าที่ร้านเช่ารถแห่งหนึ่งย่านพัทยาใต้
สาเหตุที่เช่ารถคาดว่าเพราะว่าเสียอ้วนและพวกเนี่ย
รวมกันแล้วมีประมาณห้าคนนะครับ
แต่ตามรายงานข่าวบอกว่าแผนตอนแรกเนี่ยนะ
เสียอ้วนวางแผนว่าจะมาอุ้มน้องสปาย
อาจจะอุ้มฟอสด้วยเพื่อจะเอาไปพูดคุยไปตกลงกัน
แต่เรื่องนี้ต้องรอการสอบสวนให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า
สุดท้ายแล้วทำไมถึงเป็นการลงมือยิงทันที
ซึ่งก็มีรายงานข่าวจากชุดสืบสวนคลี่คลายคดีเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่นะฮะ
ว่าคือพอเสียอ้วนทีแรกตั้งใจที่จะมาอุ้มเนี่ยนะ
แล้วก็ลงไปเนี่ยแล้วไปเห็นน้องสปายเนี่ยมีการถกเถียงกันอยู่
แล้วเห็นน้องสปายอยู่กับใกล้ฟอสก็เหมือนกับบันดาลโทษะ

ก็เลยยิงนะครับทำให้ทั้งสองเสียชีวิตนะครับ
กไก่รชดาเก้าสี่เก้าศูนย์กทมมา
ก่อเหตุเสร็จนายจิรศักดิ์ขับรถที่เช่านะฮะก็คือยาริสแยกออกมาเพื่อเอารถเช่าไปคืน
แล้วนายจิรศักดิ์ก็ขึ้นเครื่องบินที่สนามบินอุตภัวประมาณสามทุ่มในคืนวันก่อเหตุเลย
ที่เขาจะมามอบตัวเขาบอกว่าเขากลัวความไม่ปลอดภัย
มีรายงานว่าขณะนี้ตำรวจเตรียมออกหมายจับผู้ต้องหาในคดีนี้เพิ่มอีกสองคนนะครับ
นั่นเท่ากับว่าคดีนี้มีผู้ต้องหาทั้งหมดหกคนนะฮะ
ประกอบด้วยนายปัญญายิ่งดังหรือว่าเสียอ้วนซึ่งตอนนี้ยังหลบหนีอยู่ยังตามจับไม่ได้
นายจีรศักดิ์อุไนบันหรือนายป๊อปปี้นะฮะมามอบตัวกับตำรวจที่ภูเก็ต
นะครับ นายสายันศรีศุกร์คนนี้จับได้คนแรกเลยเป็นคนชี้เป้า
ซึ่งพาไปทำแผนชี้จุดเกิดเหตุแล้วฝากขังไปแล้วที่ศาลจังหวัดพัทยา
ก็คือนายเกียรติศักดิ์สุรางแสงบุญมีหรือนายบอล
ส่วนคนที่ห้ากับคนที่หกนะครับตำรวจเตรียมออกหมายจับอยู่นะฮะ
ยังไม่มีรายงานออกมาว่าเป็นใครอะไรยังไงนะครับ
สรุปแล้วหกคนในขณะนี้จับได้สามคน
ยังหนีอีกสามคนก็รวมทั้งเสียอ้วนตัวการใหญ่ด้วย
วันนี้มีน้องชายของนายบอลนะครับที่นำข้าวผัดกระเพรา
เยี่ยมในบอลด้วยนะฮะแต่ว่าไม่ได้เข้าพบ
เพราะว่ามาไม่ตรงกับเวลาที่เปิดให้เยี่ยมก็เลยได้ฝากไว้กับเจ้าหน้าที่เท่านั้นนะครับ
แล้วก็มีญาติที่เป็นผู้หญิงนะฮะบอกว่าเป็นลูกพี่ลูกน้อง
กับนายจิรศักดิ์มาเยี่ยมที่สพนาจอมเทียน
แต่มาตอนเย็นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เลยไม่ได้ให้เข้าพบนะครับ
ก็บอกกับผู้สื่อข่าวว่านายจิรศักดิ์เนี่ยเป็นชาวจังหวัดสุรินทร์
ก็ถือว่าอยู่บ้านเดียวกันนะครับ
ส่วนเสียอ้วนก็อยู่สุรินทร์นะครับ
ส่วนเรื่องที่ไปทำงานกับเสียอ้วนไม่รู้รายละเอียดมากนัก
เพราะว่าเป็นญาติห่างกัน
ด้วยความที่ทำงานอยู่ที่พัทยา
พี่ชายนายจิรศักดิ์ก็เลยแค่โทรมาฝากว่าให้มาเยี่ยมให้หน่อย

นี่ก็เป็นคดีของน้องสปายกับน้องฟอสใช่ค่ะ